ท่านเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไร
เกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณคนตายที่ยังไม่ไปไหน
หลายเหตุการณ์นะคะที่มีคดีฆ่ากันตาย

ก็จะบอกว่าเออเห็นวิญญาณแล้วเขาก็จะมีการทำพิธีไง

หรือว่าท่านเคยมีประสบการณ์ก็เล่าให้เราฟังหน่อยนะฮะ

เชื่อว่าท่านยังจำกันได้กับคดีที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่วัน
คดีที่สามีนะครับได้ฆ่าปาดคอเมียแล้วก็ลูกนะ

ตัวเองก็ปาดคอตัวเองนะแต่ไม่ตาย
มีคนมาช่วยทันบาดเจ็บสาหัส ค่ะแล้วคนที่ก่อเหตุก็คือตัวสามี
ก็อ้างว่าตกลงกันแล้วกับภรรยาว่าเราจะมาตายพร้อมกัน
เพราะมีปัญหาเรื่องหนี้สินกู้หนี้ยืมสินนอกระบบเนี่ย
ต้องจ่ายเงินโอ้โหเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยให้กับเจ้าหนี้วันละแปดพันบาท
คือยืมไว้หลายเจ้าด้วยนะ ผู้ที่ก่อเหตุและเป็นผู้ต้องหาในขณะนี้คือนายนัทศักดิ์ขำเขิน
อายุสี่สิบหกปีนะครับใช้มีดทำครัวฆ่าปาดคอนางสาวกิ่งแก้วพงไพโรธ
อายุยี่สิบห้าปีภรรยากับลูกอีกสองคนเป็นเด็กผู้หญิงทั้งคู่นะครับ
อายุห้าขวบกับอีกคนนึงอายุสองขวบแปดเดือนนะ
ตัวเองก็พยายามปาดคอตัวเองเพื่อฆ่าตัวตายเหมือนกันแต่ว่ามีคนมาเห็นนะฮะ
แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลอาการสาหัสนะครับแต่ว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ
เป็นร้านที่เขาแบ่งเป็นล็อกล็อกเป็นซอยไม่มีชื่อ
อยู่ระหว่างซอยฮาทายราชสามสิบเอ็ดกับซอยฮาทายราชสามสิบสามถนนฮาทายราชแขวงบางชัน
คลองสามวากรุงเทพนะครับเหตุการณ์นี้คนได้ยินข่าวก็โอ้โห
ล้วนแต่เศร้านะ โดยเฉพาะเรื่องมูลเหตุเกี่ยวกับหนี้สินเงินกู้นอกระบบนะครับ ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้เวลาผ่านมาสองสามวันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ปรากฏว่ามีคนบอกว่ายังเจอผู้หญิงคนนี้ภรรยาของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ย
เดินอุ้มลูกอยู่แถวร้าน บางคนก็ได้ยินเสียงเหมือนเด็กเล่นกันอยู่ในร้าน อืม
ค่ะโดยเฉพาะคนที่อยู่ร้านติดกันแล้วก็เป็นคนที่พบศพอะค่ะ
เขาบอกเลยว่าได้ยินเสียงเหมือนเด็กคุยกันเหมือนคนเล่นกันอยู่ในบ้าน
โอ้โหเนี่ย ทีนี้ก็เลยต้องแจ้งไปยังญาติญาติของผู้ตายนะครับ
และเมื่อเช้าที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ นางอุดมสมบุตรอายุ สี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นญาติของผู้ตายนะฮะก็ได้นิมนต์พระสงฆ์นะครับ
เดินทางไปที่ห้องที่เกิดเหตุเพื่อทำพิธีเรียกวิญญาณ
หลังจากที่มีคนมาบอกว่าได้ยินเสียงแล้วก็เห็นวิญญาณของนางสาวกิ่งแก้วแล้วก็ลูกอีกสองคน
วนเวียนอยู่ในห้องที่เกิดเหตุ โดยได้นำดอกไม้สามกำพร้อมกับ เขียนชื่อผู้เสียชีวิตทั้งสามศพแนบไปกับดอกไม้
จากนั้น ได้นำสายสินไปวนรอบห้องก่อนที่พระที่นิมนต์มาจะเริ่มสวดเพื่อเรียกวิญญาณออกจากที่เกิดเหตุ
ก็ใช้เวลาอยู่สักยี่สิบนาทีนะครับเมื่อช่วงเช้าก็เสร็จพิธีเรียบร้อย
แต่ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าของญาติพี่น้องที่มาแล้วครับ
ซึ่งญาติที่มาก็บอกสั้นบอกว่า วันนี้ก็จะทำพิธีชาปนกิจศพนะฮะ
ก็ ทำพิธีชาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ที่วัดบำเพ็ญเหนือ
หลังจากทราบข่าวเรื่องนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่เกิดเหตุ ค่ะ
ทีนี้ไปดูเรื่องของสิ่งที่เขาพูดกันเนี่ยว่าเออตกลงแล้วมันจริงไม่จริงอะไรยังไงนะ
คุณศักดิ์สิทธิ์ไปคุยกับนายธีรพลเดชชังเจ้าของอู่ชมพู่คาเซอร์วิสอยู่ใกล้ๆกันเลยติดติดกันเลย
ร้านของผู้ตายเนี่ย กับนายนัทศักดิ์สามีที่เป็นผู้ต้องหาตอนนี้เขาเปิดพวกติดตั้งเครื่องเสียง
ส่วนร้านของคุณธีรพล เขาก็เป็นอู่นะชื่อชมพู่คาเซอร์วิสและ คุณธีรพลคือคนที่ไปเจอ
เหตุการณ์นี้เป็นคนแรก โดยเล่าให้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรักษ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับบอกว่าเมื่อวันเกิดเหตุ
ที่ฆ่าปาดคอเมียเนี่ย เพื่อนถามว่าเออเจอนัทศักดิ์บ้างไหม
ค่ะ วันนี้ทั้งวันยังไม่เจอเลยเนี่ย เขาก็ตอบกลับไปว่าเขาก็ไม่เจอเหมือนกัน
แต่เพื่อนเหมือนกับว่าเขาก็ฝากให้ช่วยมาดูหน่อย
เพราะเห็นว่านายนัทศักดิ์เนี่ยดูแปลกแล้วก็บ่นเครียดอยู่นะครับ
พอกลับมาที่ร้าน นายธิรพลก็เลยเดินไปหานายนัทศักดิ์
แต่พบว่าร้านปิด ก็เลยเดินเข้าไปด้านใน เพราะว่าเห็นมันแปลก
ปรากฏว่าเห็นทั้งสี่คนพ่อแม่ลูกนอนแน่นิ่งอยู่บนที่นอน
จากนั้นก็รีบวิ่งออกมาบอกลูกน้องให้ช่วยโทรหาตำรวจให้หน่อย
เพราะดูท่าทางไม่ดีแน่แล้วก็ตัดสินใจเข้าไปดูนะฮะ
ทันทีที่เข้าไปก็เห็นแม่กับลูกทั้งสองนอนแน่นิ่งไม่มีลมหายใจแล้ว
ส่วนนายนัทศักดิ์ยังมีลมหายใจอยู่แต่สภาพก็คือเนี่ยมีบาดแผล
เลือดกันทุกคนนะครับแล้วก็ตอนที่เข้าไปพบเนี่ย
เป็นช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะครับซึ่ง นายธิรพลบอกว่า
ไม่ได้ยินเสียงทะเลาะวิวาส หรือว่าเสียงอะไรดังออกมาก่อนเลย
ส่วนสาเหตุนั้นก็คงมาจากเรื่องปัญหาเงินกู้
แต่ก็ไม่เคยคิดว่าจากปัญหาหนี้สินเงินกู้
จะนำมาสู่เรื่องแบบนี้ให้เกิดขึ้นได้
ก็ภาพที่เห็นผ่านม่านเข้าไปก็คือ
เหมือนเหมือนคนนอนปกติแต่ว่ามันผิดปกติตรงที่ว่ามันนิ่งเกิน
ก็เลยออกมาออกมามาตามลูกน้องกันไปอีก
เข้าไปแล้วก็ลูกน้องอีกคนเป็นคนเปิดไฟ
เปิดไฟแล้วเปิดม่านก็เห็นเห็นคนสามี เป็นคอเป็นปาดคออยู่
ที่เราได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่เพราะว่าเห็นแกยังหายใจอยู่ไงท้องแกหายใจอยู่

แต่ผู้หญิงกับเด็กนี่คือจะนิ่ง นิ่งเลย ตอนนั้น

ก็ยืนคุยกันอยู่พอดีเพื่อนแกน่ะเป็นคนโทรบอกให้เข้าไปดู
คือว่าเพื่อนแกบอกว่าแกเคยแบบ เหมือนเคยเปรยเรื่องจะฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้แกก็เลยนึกขึ้นได้
ก็เลยบอกให้ผมมาเข้าไปดูก็เลยได้เข้าไปดู
เขาไม่ได้มีปัญหาสุขภาพเรื่องเงินอย่างเดียว
ก็น่าจะเรื่องสุขภาพไม่น่าจะมีใช่
หลักคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรือว่าเรื่องเรื่องเงินหรือว่า
เห็นที่ฟังฟังกันมาน่าจะเป็นพวกเรื่อง หนี้สินอะไรประมาณนี้แหละครับ น่าจะใช่
นายธีรพลก็เลยย้อนเหตุการณ์ให้ฟังว่าไปพบศพได้ยังไงนะคะ
ทีนี้ค่ะนายธีรพลบอกว่าพอหลังจากเกิดเรื่องก็ยอมรับว่าก็กลัวนะ
เพราะบ้านอยู่ใกล้กันเลยแล้วก็สนิทกันมาก
ตกดึกเนี่ยค่ะบางคนก็ชอบเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงเด็กเล่นกัน
บางครั้งได้ยินเสียงเหมือนผู้ใหญ่คุยกัน
แล้วก็วันนี้ช่วงเวลาประมาณตีสาม มีรุ่นน้องของนายธีรพลที่อยู่ร้านเดียวกันเนี่ยค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าเขาเห็น เห็นเลยเห็นนางสาวกิ่งแก้วผู้ตายอะ
แล้วตีสามเลยเหรอ ตีสาม แล้วเห็นว่าเดินอุ้มลูกออกมาจากบ้าน
แล้วก็ไปขึ้นรถกู้ภัยร่มใส่ซึ่งรถคันนี้เป็นรถของนายนัทศักดิ์สามีที่จอดอยู่หน้าบ้าน เนี่ย
แล้วก็หายไปเลยอะ แล้วก็ได้ยินเสียงหมาหอนผิดสังเกต
ก็เลยเชื่อว่าวิญญาณของผู้ตายน่าจะยังคงวนเวียนอยู่อะค่ะ
เห็นเขาเล่ากันนะแต่ผมยังไม่เห็น
ก็เห็นลูกน้องเขาเล่าให้ผมฟังอีกทีนึงก็บอกเหมือน
พอดีลูกน้องไปซื้อของร้านค้า
ร้านค้าก็บอกว่ามีคนเห็นว่า
ทางผู้หญิงอุ้มลูกขึ้นรถตู้คนนั้น
ขึ้นรถตู้คันที่อยู่ตรงหน้าอู่ ใช่ น่าจะใช่ครับผม น่ะที่จอดอยู่เป็น มูลนิธิ เป็น รถของเขา ใช่ครับผมเป็นรถของเขา เขาจอดอยู่ อ๋อรถตู้ที่ จอดนี่คือ เขาเอาไว้ไว้ซ่อมเขาเอา เขามาเอารถของเขา
เมื่อคืนก็หมาหอนอยู่ข้างหลังปกติหมาไม่ได้หอน ใช่ครับผม อืมเนี่ยเขาบอกเขา เห็นจริงๆเขาบอกหมอปลามาทักด้วยนะ ครับ อื

ทำบุญนะคุณธีรพลก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะทำบุญให้มากขึ้นด้วย
ก็มีคนที่ให้ข้อมูลที่เขาเป็นญาติกับนางสาวกิ่งแก้วผู้ตายเนี่ยอืม
บอกว่าเขาก็เจออยู่ดีก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ใช่ญาติไม่รู้จักอะไรเลยอะ
ตอนที่เขามาที่จุดเกิดเหตุอะ ก็มาหาแล้วก็ร้องไห้ขึ้นมาบอกว่าตัวเองคือนางสาวกิ่งแก้วด้วยนะ ค่ะ
คือเขาบอกเขาเชิญหมอปลาไปทำพิธีให้ที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ก่อนที่เช้าวันนี้จะนิมนต์พระไป ช่วงสี่ทุ่มเมื่อวาน
แล้วก็ทำพิธีเขาบอกว่าโอ้โหกลิ่นยังเหม็นอยู่เลยในบ้าน
ทำพิธีแบบต้องรีบทำรีบออกอะครับแล้วหลังจากนั้นอะ
ก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกับถูกผีเข้าอะ ใช่ ตอนสี่ทุ่มเมื่อคืน
ผู้หญิงคนนี้ วิ่งมาถึงร้องไห้มาที่ตัวญาติของนางสาวกิ่งแก้วกอด
แล้วก็ถามว่าพี่นัทไปไหน ก็คือนายนัทศักดิ์สามี
ทำไมถึงปล่อยให้หนูอยู่ทำไมถึงปล่อยให้หนูกับลูกไปก่อน พร้อมกับร้องไห้อย่างหนัก
แล้วก็ขอให้ทางครอบครัวอโหสิกรรมให้ ทางครอบครัวก็เลยต้องบอกว่าอโหสิกรรมให้
หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็กราบ ญาติของนางสาวกิ่งแก้วแล้วก็นิ่งไป
แล้วก็ฟื้นกลับมากลายเป็นคนเดิม อันนี้เป็นเป็นที่ญาติญาติเขาเล่าให้ฟังนะ
ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยไปถามร้านอีกร้านหนึ่งที่อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ก็อยู่ติดกับร้านที่เกิดเหตุเลยคนนี้เป็นพนักงานของอู่
อยู่ติดกันถึงขั้นที่ว่ามีแค่ผนังบางบางกั้นนะคะ ระหว่างหลังที่เกิดเหตุกับหลังที่ตัวเองทำงานอยู่อะ โอ้โห
เขาบอกว่าก็ครอบครัวนี้ที่เขาปาดคอกันเนี่ยนะคะเท่าที่รู้มาเท่าที่เห็นมาไม่เห็นเคยมีปัญหาทะเลาะกันนะ
ต่างคนต่างก็ทำงานลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยวันเกิดเหตุพอรู้ข่าวตกใจมาก
ยอมรับว่ากลัวด้วยใจหายด้วยแต่ว่าหลังเกิดเหตุเขายังไม่เจอวิญญาณเฮียนอย่างที่เขาร่ำลือกันนะคะ ครับ
ไม่มีนะครับปกติเขาก็ไม่เห็นมีทะเลาะอะไรกัน แต่ว่าก็ไม่ได้ยินเสียง อ่าใช่ไม่ได้ยินอะไรเลย แต่ก็ไม่ได้กลัวไม่ได้อะไร กลัวก็กลัวอยู่นิดนึงครับ มันไม่เคยเจอแบบนี้ไง แต่ก็ยัง ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรไม่ได้อะไร ใช่ครับ อืมอันนี้เขาอยู่ติดกันเลยนะ แต่บอกยังไม่เจอ ก็ดีแล้วฮะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ดูเรื่องของคดีความหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยจากพันธุ์ตำรวจเอกชาญวิทย์พุ่มโพรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสาม
บอกว่าจากมูลเหตุของคดีนี้เนี่ยมันมาจาก ปัญหาเรื่องหนี้สินเงินกู้นอกระบบที่ผู้ก่อเหตุต้องใช้หนี้เนี่ยวันละ แปดพัน บาท นะครับ
ตำรวจก็สอบสวนขยายผลนะครับจนสารมีนบุรีออกหมายจับแก๊งเงินกู้นอกระบบไว้หกราย
ควบคุมตัวมาสอบปากคำได้แล้วห้ารายกำลังขยายผลเพิ่มอีกสองราย
ซึ่งพันตำรวจเอกชาญวิทย์บอกว่าแก๊งเครือข่ายเงินกู้นอกระบบที่คุมตัวได้ห้ารายเนี่ย คือยังเป็นแค่พวกทำหน้าที่เก็บเงินกับแจกใบปลิวอะ
ยังไม่ใช่ตัวในทุนเงินกู้ที่แท้จริงเดี๋ยวต้องขยายผลต่อแต่ก็ได้ข้อมูลที่น่าจกใจนะครับ
เพราะว่าแก๊งนี้เก็บดอกเบี้ยสูงถึงร้อยละสามสิบแต่ในใบปลิวจะเขียนว่าดอกร้อยละยี่สิบบางรายหักดอกไว้ทันทีได้เงินไม่เต็มเวลาไปกู้ยืม
บางรายต้องจ่ายดอกเบี้ยจ่ายแบบลอยเลยนะ วันละสามร้อยบาทไปเรื่อยๆจนกว่าจะหาเงินต้นมาจ่ายให้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะดำเนินการอย่างเต็มที่
ส่วนตัวผู้ต้องหาก็คือนายณัฐศักดิ์นะครับ พันตำรวจเอกชาญวิทย์บอกว่า ตอนนี้ผู้ต้องหาปลอดภัยแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
ตำรวจก็เลยนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำมีนบุรีแล้วนะครับซึ่งอาการพ้นขีดอันตรายแล้วหลังจากนี้ก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป
รวมถึงภรรยาก็เป็นคนช่วยหาข้อมูลแหล่งเงินกู้นอกระบบเริ่มกู้ยืมเงินมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเอามาลงทุนร้านประดับยนต์ติดตั้งเครื่องเสียง
แล้วก็กู้ยืมเงินหนี้นอกระบบมาเรื่อยๆเป็นดินพอกหางหมูทำให้ต้องจ่ายเงินต้นรวมดอกเบี้ยวันละ แปดพัน บาท ส่วนเงินทั้งหมดที่กู้มาเนี่ย เจ็ดแปด รายเนี่ยรวมๆก็ประมาณ สองแสน บาท ค่ะ
แล้วต้องจ่ายรายวันวันละแปดพันเนี่ยไม่ไหวนะ
แต่ที่สุดแล้วมันก็ สายป่านขาดไงคงไม่ไหวแต่ไอ้เรื่องที่ว่าการก่อเหตุในครั้งนี้ จะไปตกลงอะไรกับภรรยาตามที่กล่าวอ้างหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ไม่มีใครรู้
ใช่เขาอ้างว่าตกลงกันก่อนก่อนก่อเหตุกินยากล่อมประสาทด้วยกันทั้งคู่ภรรยาก็กินตัวเองก็กินแล้วก็ตั้งใจจะตายกันทั้งครอบครัวอะไรแบบเนี้ยอ้างแบบนี้นะ